ข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะครับ
คุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องน่าเศร้าของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะ
เมื่อสามีเนี่ยลงไปจับปลาในสระน้ำเขาก็ใช้เครื่องวิทย์น้ำขึ้นมาด้วย
ค่ะ ปรากฏว่าถูกไฟดูดจนเสียชีวิต โอ้โหแล้วภรรยาบอกว่าก็พยายามลงไปช่วยนะ อืม
โดนไฟดูดเหมือนกัน ค่ะเลยโอ้โหต้องรีบขึ้นมา ถูกต้อง
รีบขึ้นมาตัดไฟก่อนอืมที่สำคัญก็คือครอบครัวนี้เนี่ย
เขามีลูกกันอยู่สองคน ภรรยาท้องอยู่หกเดือนด้วยค่ะ
กำลังตั้งท้องอยู่โอ้โหน่าเศร้ามากนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สระน้ำแห่งหนึ่งในสวนผลไม้
อยู่ในซอยตาป้อนบ้านท่าหาดตำบลแสงตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ
มีเพื่อนบ้าน กว่าสิบคนมาช่วยกันนะฮะในการ จัดเตรียมสถานที่งานศพนะครับในวันนี้
หลังจากที่นัก เจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาช่วยเหลือนำศพขึ้นมาได้นะครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อนายเฉลิมจาวีนัทอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
ตอนนี้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่สาราวัดสลักตะมนท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
นะครับ นายเฉลิม ใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำหาปลาในสระน้ำ ที่อยู่ในสวนผลไม้
ที่มาเช่าที่ทำกินแล้วก็ถูกไฟดูดจนเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำช่วงเย็นยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้นะครับทำให้นางสาวประภัยพาณิชย์อายุยี่สิบเก้าปีภรรยาที่ตั้งคันหกเดือน
พร้อมกับลูกสาวอีกสองคนคนหนึ่งอายุสิบขวบอีกสองคนอายุสองขวบ
ก็ต้องโศกเศร้าเสียใจกันมากขาดเสาหลักของครอบครัว
ครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินสักบาทเดียวไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว
ในการจัดงานศพให้กับสามีให้กับพ่อเพื่อนบ้านที่รู้ข่าว
ก็เลยต้องมาช่วยกันในการจัดเตรียมสถานที่แล้วก็จัดงานศพให้
ภรรยาก็คือนางสาวประภัยที่ตั้งท้องอยู่หกเดือนบอกว่า
สระน้ำที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำที่ใช้ในสวนผลไม้นะครับ
แล้วช่วงนี้น้ำในสระมันแห้งอยู่นะแต่มันก็ไม่ได้แห้งทั้งหมดนะครับ
เห็นว่ามีปลาอยู่ก็เลยใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกมาอีก
เพื่อจะลงไปจับปลา พอน้ำเริ่มแห้งสามีก็ลงไปแล้วก็เริ่มจับปลา
ตอนนั้นเธอก็อยู่ข้างบนสระนะไม่ได้ลงไปจับปลาด้วย
ก็เห็นสามีจับปลาอยู่นำขึ้นมาจากสระอยู่สองรอบ
เอาปลาขึ้นมาสองรอบแล้ว รอบที่สามสามีลงไปอีกนะ
สักพักครับเห็นสามีเนี่ยนอนคว่ำหน้า จมน้ำลงไปในโครน
แต่ตอนนั้นสามีก็มีการดื่มเหล้าด้วยนิดหน่อย
เธอก็ยังคิดว่าคงไม่เป็นไรมั้งอาจจะแบบมึนอะไรอย่างนี้
ไม่น่าจะถึงขั้นเมาแล้วก็ จะฟุบลงไปถึงขั้นนั้นนะครับ
แต่ก็เห็นคว่ำหน้าลงไปแหละก็เลยลงไปดูเพื่อจะช่วยดึงตัวขึ้น
ปรากฏว่าพอลงไปในสระเธอถูกไฟฟ้าดูดนะฮะ
ต้องรีบถอยตะเกกตะกายขึ้นมาจากสระน้ำแล้วไปถอดปลั๊กเครื่องสูบน้ำออก
ถึงจะลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พยายามดึงร่างสามีขึ้นมาจากโครน
แต่ว่าดึงไม่ไหวครับไม่มีแรงแรงไม่ไหวดึงมาเนี่ยนะ
ก็เลยไปตามคนมาช่วยแต่ก็ไม่ทันซะแล้วฮะสามีเสียชีวิต
ลูก หนูไปก็ยังเจอเขาอยู่ ตอนแรกก็ยังคุยกันอยู่ พอหันมาอีกทีก็ เขาก็ หน้าทิ่มลงเลย แล้วทีนี้หนูก็ลงไปช่วย แต่หนูก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นไฟดูด
แกเพิ่งซื้อมา แล้วแกก็ลงไปหาปลา
นางสาวประภัยบอกว่าจาก
กับชีวิตนะครับเพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าขาดเสาหลักของครอบครัว
ไม่มีหัวหน้าครอบครัวแล้วนะครับเธอก็ยังมีลูกสาวเล็กเล็กอีกสองคน
คนหนึ่งสิบขวบคนหนึ่งสองขวบแล้วก็อยู่ในท้องอีกหกเดือน
ตอนนี้ยังไม่รู้จะทำยังไงต่อเลยกับชีวิตนะ
ส่วนศพของสามีนะครับ จะตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืน
จะทำการชาปนกิจศพวันเสาร์ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือ
หลังจากที่รู้ว่าครอบครัวนี้ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ
เจ้าของสวนผลไม้ที่ครอบครัวนี้มาเช่าที่ทำกินอยู่เขาก็ช่วยค่าทำศพมาห้าพันบาท
แล้วก็ยังช่วยจ่ายค่าไฟฟ้าในสวนผลไม้ที่ครอบครัวนี้เขาติดค้างทางการไฟฟ้าอยู่อีก ห้าพัน บาทด้วย
ครอบครัวผู้เสียชีวิตมีกันสี่คนครับมีอาชีพเป็นเกษตรกรมาเช่าสวนทำกินอยู่
นายจ้างคิดค่าเช่าเป็นรายปี ก็มีสวนผลไม้แล้วก็มีสวนยางพารา
แต่ละปีเขาก็ต้องรอเก็บเกี่ยวผลผลิตพอได้ผลผลิตอะไรมาก็เอาไปขาย
แต่ช่วงนี้ยางพารามันผลัดใบไม่ค่อยมีน้ำยางก็ต้องหยุดกรีดยาง
ผลไม้ก็ยังไม่สามารถจะออกดอกออกผลไปเก็บไปขายได้อะ สามีเขาเลยต้องหาปลาไง
ก็เห็นสระน้ำมันแห้งอยู่ก็เลยไปวิทย์น้ำออกสูบน้ำออก
จะได้ลงไปเอาปลามาให้ครอบครัวกันเอาไปขงไปขายมากินกัน

ค่ะ น่าเห็นใจนะคะ